คุณผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูฝีไม้ลายมือทางการแสดงของนักร้องสาววงเทียร่าอย่างฮัมอึนจองแล้วก็เตรียมเฮกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังจะมีผลงานร่วมกับนักแสดงไทยในบ้านเราอย่างหนุ่มเจมมานะคะกับภาพยนตร์ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างไทยและก็เกาหลีค่ะ
โดยสาวอึนจองก็ได้เผยความรู้สึกหลังได้ร่วมงานกับนักแสดงไทยว่า รู้สึกประทับใจมากเนื่องจากทุกคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
และแม้ว่าจะแตกต่างกันเรื่องภาษาแต่ก็สามารถทำงานร่วมกันได้โดยไม่มีปัญหา
รวมถึงทั้งคู่ต่างก็ตื่นเต้นอย่างมาก
ผลงานเรื่องนี้ใกล้จะได้ฉายให้ทุกคนได้ติดตามกันแล้วค่ะ
저희 영화 마인드 메모리는요, 어, 많은 여러분들이 좋아하실 만한 영화입니다. 네.
로맨스도 있고 우정도 있고 네, 아이티도 담겨져 있는.

กาหลีนะคะแล้วครั้งนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันจริง
นะคะเป็นครั้งแรกก็ดีใจมากแล้วก็พี่เขา
น่ารักมากๆเลยค่ะ 아, 너무 떨리고요. 떨리고 설레이고 어, 어떻게 나올까 기대가 많이 됩니다.

보면 아마 많이 좋아하실 거라고 생각합니다.

ฝากติดตามด้วยนะคะ.
พระเจ้า ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ
ใครที่อยากจะไปชมฝีมือทางการแสดงของสาวอึนจอง
ก็ไปให้กำลังใจเธอได้ในโรงภาพยนตร์
วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ

ขาวมากเลยดิฉันว่าคุณขาวแล้วนะ

ยอมแพ้ผิวใสมากเนอะคุณ

เดี๋ยวรอติดตามสำหรับผลงานภาพยนตร์เรื่องนี้